มันเป็นการป้องกันตัว ก็ลูกชายคนนี้ไม่ไหวจริงจริง
มีพฤติกรรมเสพยาเสพติดค่ะแล้วก็จะมาทำร้ายพี่ชายตัวเองที่ป่วยเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงนอนอยู่ในบ้าน
แล้วก็จะมาทำร้ายพ่อลูกชายคนนี้คือเอาท่อนไม้เนี่ยนะคะ
จะมาฟาดทำร้ายพ่อพ่อก็แย่งท่อนไม้มาได้แล้วไอ้
ลูกชายคนนี้ไปคว้าท่อนไม้อีกท่อนหนึ่งจะมาทำร้ายพ่ออีกพ่อก็เลยเอาท่อนไม้ที่แย่งได้อะ
ป้องกันตัวฟาดกลับเข้าไป ลูกชายตายค่ะนี่นะคะ
ตำรวจก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพบศพผู้เสียชีวิตก็คือนายวุฒินันวันทองอายุสามสิบสามนะคะ
เนี่ยค่ะตำรวจสพเขาวงกาลสิน เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านส้มปล่อยหมู่สี่นะคะ
อำเภอเขาวงจังหวัดกาลสินนี่แหละค่ะ นายวุฒินัน ลูกชายเนี่ยค่ะ
เสียชีวิตอยู่ที่ประตูทางเข้าบ้านเลยใกล้ใกล้กับเตาไฟกองฟืน
คว่ำหน้าใส่เสื้อยืดสีน้ำเงินใส่กางเกงยีนนะคะ
ที่หัวกับที่หน้าเนี่ยก็มีบาดแผลถูกตี เลือดเต็มพื้นค่ะ
มีท่อนไม้เป็นเหมือนไม้ฟืนนะคะคุณผู้ชมประมาณสักยาว
หกสิบถึงแปดสิบเซนติเมตรสองท่อนเปื้อนเลือดตกอยู่ตรงนั้นนี่นะคะ
ผู้เสียชีวิตคนก่อเหตุคือพ่อแท้แท้ครับ
ในคูณวันทองอายุหกสิบหก พ่อก็ยืนรอให้การยืนรอมอบตัวอยู่ตรงนั้นเลย
พ่อเล่าให้ฟังบอกว่านายวุฒินันผู้เสียชีวิตคนนี้เนี่ยนะ
มีพฤติกรรมเสพยาเสพติดตลอดเลย ทำร้ายพ่อบ่อยมาก
ก่อนเกิดเหตุลูกชายคนนี้ก็อลว่าจะทำร้ายพี่ชายที่ป่วยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง
พ่อเข้าไปห้ามนะคะแต่นายวุฒินันคนนี้ลูกชายคนนี้ทำร้ายพ่อแทน
ญาติญาติเพื่อนบ้านก็พยายามจะมาช่วยมาห้ามค่ะ
แต่นายวุฒินันไม่เลิกราในมือเนี่ยถือท่อนไม้ฟืนเข้าไปฟาดพ่อ
พ่อก็แย่งไม้ฟืนมาได้ แต่ลูกชายคนนี้ไปคว้าไม้อีกอันนึงอะ
จะมาฟาดพ่ออีกพ่อก็เลยเอาไม้ที่แย่งมาได้
ป้องกันตัวตีเข้าไปที่หัวหลายรอบลูกชายก็เลยตายอยู่ตรงนั้นนะคะ
เสียชีวิตค่ะที่พ่อเองพอหลังก่อเหตุเสร็จเนี่ย
โทรหาตำรวจเองเลยนะพ่อโทรไปที่สพเขาวงเองเลย
โทรไปบอกเลยว่าผมฆ่าลูกชายตายผมรออยู่ตรงนี้ไม่หนีไปไหน
นี่ค่ะตำรวจมาก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก็นำตัวพ่อไปสอบปากคำที่โรงพักนะคะตำรวจบอกว่าเบื้องต้นก็ต้องแจ้งข้อหา
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายแล้วก็จะสู้คดี
เป็นเรื่องของการป้องกันตัวยังไงก็ว่ากันไป จากการสอบถามเพื่อนบ้านค่ะ
นายขันศรีอายุห้าสิบห้าบอกว่าที่ผ่านมานายวุฒินันผู้ตายเนี่ย
ทำร้ายพ่อบ่อยมากจริงเคยขู่เผาบ้านด้วย
เพื่อนบ้านเนี่ยนะต้องช่วยกันเฝ้าระวังพฤติกรรมว่าเอ๊ะ
ขู่เอาไว้เนี่ยมันจะทำจริงหรือเปล่าเพื่อนบ้านบอกว่าก็กลัวจะเดือดร้อนไปด้วย
เคยแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุก็หลายต่อหลายรอบล่าสุดนายวุฒินันผู้ตายเนี่ย
ถูกนำตัวไปบำบัดนะคะปล่อยตัวออกมาได้สามวันเนี่ย
มาก่อเหตุนี้จนพ่อแย่งไม้แล้วก็ตีจนตายอะค่ะ
เขาจะเอาน้ำมันเผาเฮือนเผาซ่านผู้โดนได้ระวังมดจะมันจูเทินมันเนี่ย
เป็นมาโดนแล้วบ่ครับลุง โดนแล้วครับ มาหลายปี
เจ้าเคยเพิ่นเคยได้รับการรักษาบ่หรือว่ามีการ
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ที่เกิดเหตุนะครับ
หมู่บ้านส้มปล่อยอำเภอเขาวงจังหวัดกรสินนะครับ
วันนี้ครอบครัวนำศพนายวุฒินันมาตั้งประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่นะฮะได้คุยกับพี่ชายของเขานะครับพี่ชายของผู้ตายนะครับ
บอกว่าที่บ้านเนี่ยอยู่กันสามคน มีตัวพี่ตัวพ่อแล้วก็น้องชาย
ซึ่งตัวของพี่ชายชื่อนายคมสรรเนี่ยร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงแขนขาอ่อนแรงนะครับ
เป็นโรคหลายโรคไทรอยด์ไวรัสตับอักเสบนะครับ
เมื่อเช้าออกไปข้างนอกกลับมาที่บ้านเห็นน้องทะเลาะกับพ่อ
เรื่องที่น้องเนี่ยจะเอาเงินไปซื้อยาเสพติดนะ
แล้วน้องพอเห็นพี่กลับมาบ้านเนี่ยจะมาทำร้ายด้วยนะครับ
จังหวะนั้นเนี่ยตัวพี่เนี่ยล้มลงน้องชายมาบีบคอจนหายใจไม่ออก
พ่อก็เลยมาช่วยแล้วก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นครับ เขากำลังหาเรื่องทะเลาะกับพ่อ
พอเขาเห็นผมมา ลงรถมอไซค์มาผมก็ เขาก็มาประชิดทำร้ายเลยครับเพราะว่าเขาเคยทำก่อนหน้านี้ เพราะว่า คนทำติดยาเสพติดอย่างรุนแรงเป็นมา หลายปีแล้วครับแต่ว่าระยะหลังนี้มัน เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆครับ
เรื่องแบบว่าไม่มีเงินอยากได้เงินไปซื้อยาอะไรอย่างนี้ครับ
อันนี้เราให้อภัยพ่อไหมครับหรือว่ายังไงครับ
เพราะว่ามันสักวันหนึ่งผมก็คิดไว้แล้วว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ครับ
เคยคิดว่าไม่ใช่ไม่ใช่เราก็เป็นพ่อ

ใช่ครับแล้วก็เคยคิดฆ่าตัวตายน้อยใจครับ
แบบว่าจะมีปัญหาไปแต่ก็สงสารพ่อที่ป่วยอยู่
ไม่เขาก็เราต้องตายไปข้างหนึ่งเพราะว่าอยู่บ้านไม่มีความสุข

พี่ชายของผู้ตายให้สัมภาษณ์แบบเสียงสั่นเลยอะ
บอกถ้าพ่อไม่ช่วยเขาเขานี่แหละอาจจะตายเนี่ย

คุณพ่อได้ประกันตัวนะคุณผู้ชม
คุณพ่อได้ประกันตัวออกมาแล้วก็คุยกับทีมข่าวของเรา
เป็นหอบหืดไตเสื่อมเกาความดันต้อกระจก
ที่ผมต้องฆ่าลูกชายแท้ของผมเนี่ย

คือลูกชายคนนี้คลุ้มคลั่งยาเสพติด
จะทำร้ายพี่ชายพ่อเข้าไปห้ามก็จะมาทำร้ายพ่อ

พ่อก็ต้องเอาท่อนไม้มาป้องกันตัว

ก็เอาไม้เนี่ยตีไปที่หัวกับที่ไทยทอยลูกชาย

ก็ยืนรออยู่ตรงนั้นเลยไม่ได้หนีไปไหนไม่ได้อะไรทั้งนั้น
หลังเกิดเหตุก็อยากจะไปขอขมาศพลูกชายนะ
แต่ตำรวจนำตัวไปโรงพักซะก่อน

อยากจะบอกลูกชายต่อหน้าโรงศพตรงนี้แหละ

อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก
พ่อพูดข้างโรงศพแบบนี้เลยนะคะ

ทำร้ายร่างกายเป็นประจำจริงนะ

เคยขู่จะเผาบ้านด้วย
ไม่พอใจเวลาขอเงินแล้วพ่อไม่ให้

เนี่ยค่ะลูกชายเนี่ย

พ่อบอกว่าลูกชายโทษพ่อตลอดเลย
ว่าเลี้ยงลูกไม่ได้เรื่อง

เขามีเงินเขาต้องให้ลูกนะ ด่าพ่อแบบนี้ค่ะ โอ้โห
ก็คว้าไม้มาบอกกูจะเอามึงอีกศพมันสำนอง
คว้าไม้มาบอกมึงมายุ่งกับกูผมก็เลย คว้าไม้ได้แต่ผมอยู่ในตำแหน่งยืนผมก้มลงคว้าไม้ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรก็สองมือก็ตีไปเต็มเหนียวเลยสองที
ผมก็ว่าป้องกันตัวนั่นแหละแต่ว่ากลัวมันจะมาฆ่า
แต่ผมก็ผมก็พูดลงอยู่ผมก็ตีแรงไปอยู่
เรื่องจิตใจมันก็เสียใจทุกคนนะลูกเต้า
แต่ไม่รู้ว่าคนเราถึงขนาดฆ่าลูกตัวเอง
ผมก็ว่าผมแย่อยู่
แต่ว่าไม่รู้ว่ามันไปทำไงถึงทำได้

ผมก็อยากจะบอกลูกอยู่ว่าให้ไปสู่สุขติ
ว่าเอาก็ถือว่าเอาอายุมาแค่นี้พ่อก็ได้ผิดไปแล้ว
แล้วก็ เกิดชาติหน้าก็จะได้ไปกินยาบ้งยาบ้าเลย

นี่นะคะคือพ่อก็บอกว่าก็อโหสิกรรมกันไป
ลูกชายก็เสียชีวิตไปแล้วพ่อก็ถูกดำเนินคดี
เพราะก็จะสู้คดีแหละว่าเป็นการป้องกันตัว

คือเรื่องยาเสพติดยาบ้าเนี่ย
อย่างเมื่อวานมีข่าวว่าขอเงินแม่ร้อยหนึ่ง
แล้วก็แม่ไม่ให้ก็ทำร้ายอะไรอย่างนี้นะครับ
ท่านผู้ชมอาจจะเอ๊ะทำไมเงินเท่านี้เอง
ทำไมถึงแบบหาเงินไปซื้อยาบ้ามาเสพ
มีคนบอกผมว่ายาบ้าเดี๋ยวนี้นะ
มีเงินยี่สิบบาทซื้อยาบ้าเสพได้แล้ว
เพราะฉะนั้นปัญหาเนี่ยคือยาบ้ามันเยอะมาก
แล้วพวกนี้ไปหาง่ายใช่ไหม ค่ะ
ไปขอเงินมาสิบ ยี่สิบบาทห้าสิบบาทร้อยบาท

แห่งการฆ่ากันตายได้ไง เห็นไหมเนี่ย
โอ้โหจะทำยังไงเนี่ยจะทำยังไงนะครับ